ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เมื่อความกระตันยูต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดปางตาย
ลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องอดทนจากอาการป่วยหนัก
เพื่อเอาเงินที่มีอยู่น้อยนิด
ไว้รักษาพ่อแม่ครั้งแล้วครั้งเล่า
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
โอ้ย

ไม่ไหวแล้ว

ทรมานมันเหมือนทั้งจุกทั้งเสียทั้งปวดทั้งเหมือนท้องจะฉีกอะ
นอนทรมานนี่เคยนอนแบบสามวันสามคืนลุกไปไหนไม่ได้

มีพ่อมีแม่มีตัวหนูแล้วก็น้องสาวชื่อปู

เพื่อจะแพ็กกล่องขายข้าวกล่องตอนเช้า
ก็มาตั้งหน้าร้านเพื่อให้พ่อเป็นคนขายให้

เพื่อจะเอาทอดแล้วไปขาย

หนักสำหรับคนอย่างหนูนะ

เขาก็เลยต้องพาแนวขวางเอาเด็กออกมา

มันก็ดันแผลผ่าตัดชั้นในแตกออกมา

เพราะว่าเรายังคิดว่าเรายกไหวก็เลยยก
ยกมาสี่ปีค่ะยกยายจนยายเสีย

จามปุ๊บมันก็เหมือนกับมีอะไรดันออกมาตรงสดือ
เราก็เลยไปจับดูมันเป็นปุ่มปุ่มปุ่มเหมือน

หมอเลยบอกว่าเป็นไส้เลื่อนเริ่มระยะแรก

เขาก็มากระแทกท้ายรถคว่ำไปเลย หน้าพ่อก็ฟาดลงไปเลย
ตะโกนเหมือนคนไม่มีสติเรียกแต่ให้คนช่วยตกใจมาก
พ่อตื่นสิ
คุณหมอบอกพ่อ มีโอกาสรอดน้อยนะห้าเปอร์เซ็นต์นะ อาการโคม่า
คือคิดว่าพ่อไม่อยู่กับเราแน่นอน
แต่แต่แอบหวังว่าจะมีพรุ่งนี้อีก
เป็นอยู่อย่างนี้สี่สิบสามวันที่พ่อแบบไม่รู้เรื่องเลย
ทุกคนในบ้านก็พยายามทำกายภาพให้พ่อเพื่อจะได้ยื้อให้พ่อกลับมาอยู่กับเราได้นานนาน
แค่ให้รอดมาแค่มีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว
พ่อต้องกลับมาเดินได้อีกครั้งหนูเชื่อ
ภูมิใจมากค่ะที่เราสามคนแม่ลูกสามารถยื้อพ่อกลับมาได้ในวันนี้ค่ะ
ภูมิใจคนในครอบครัวทุกคนแม้กระทั่งแม่ทั้งน้องที่ทุ่มเทชีวิต

แม่ ที่ผม ฟื้นมาเนี่ยมันมันทำอะไรไม่ได้เหมือนเก่า
ก็เลยแบบประสบปัญหาที่ว่า หนักหนาสาหัสมากเลยล่ะ
พอพ่อเริ่มเดินได้หนูก็เริ่มจะมีความคิดที่จะรักษาตัวอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นสภาพท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่ปวดมากเท่าไหร่
พอเตรียมตัวจะไปหาหมอพ่อก็เกิดมาเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบอีก
หายใจไม่ออกตะโกนเรียกหนูกลับมา
หนูก็เลยยกเลิกการรักษาไปอีกครั้งหนึ่ง
พอดูแลพ่อไปสักพักนึงจนพ่อดีขึ้นจากโรค
ทำที่ทำใบพัดเราเส้นเลือดสมองตีบ
ก็เตรียมตัวที่จะไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
ก็มีเหตุการณ์อีกเกิดขึ้นอีก
แม่กลับมาเป็นเส้นเลือดสมองตีบเหมือนพ่อด้วย
ก็เลยตัดสินใจยกเลิกในการรักษาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้ต้องดูแลทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งครอบครัว
ตอนนั้นรู้สึกหมดกำลังใจแล้ว
ว่าถ้าเกิดมันจะตายมัน
ขอให้แม่กลับมาก่อนแม่แม่อยู่เป็นเพื่อนพ่อ
ตอนนั้นท้องป่องขึ้นมากแล้วก็มันแข็ง
น้ำหนักตอนนี้ที่แบกไว้อยู่
เคยมาแล้วนอนดิ้นลุกไปไหนไม่ได้เลยกินอะไรก็กินไม่ได้ เจ็บปวดเจ็บจน ไม่อยากอยู่เลยพี่เพราะหมอบอกแล้วไม่มียาแก้ มีทางเดียวคือผ่าตัดเปิดหน้าท้องเลย
แล้ว แบบสงสารด้วยแล้วก็แบบอยากให้เขาหายด้วย

ได้แต่พาไปหาหมออะไรอย่างนี้

รายจ่ายมันเยอะค่าใช้จ่ายมันก็สูง
เก็บเงินไว้ให้พ่อแม่กินก่อนดีกว่า
ตอนนี้เงินที่มีก็ดูแล

ที่หนูหามาได้ก็คือใช้แค่วันต่อวัน
ตอนนี้หมดเงินรักษาตัวเองไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเพราะว่าไม่มีเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
แต่ตัวหนูรักษามันก็มีบัตรทองแต่
ค่าผ่าตัดตรงนี้มันมีส่วนเกินทุกอย่าง ค่าบ้านก็ติดติดมาตลอดติดมาติดมาจนมีใบฟ้อง

เพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าหมอนัท
แม่ก็ต้องไปหายืมเงินคนมาให้เรา

พอแม่ขอดูใบนัดหนูก็บอกว่า

เขาก็บอกทนได้เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวหาย

ครอบครัวสำหรับหนูคือทุกสิ่งทุกอย่าง
เหมือนเขาเป็นอะไรที่เราขัดไม่ได้

สงสารค่ะก็คือช่วยพี่เท่าที่เราช่วยได้

อยากมีเงินให้กุ้งไปหาหมอ
ซึ่งเขาจะได้รักษาโรคของเขาให้
ได้ดีขึ้นเขาก็จะได้มาดูแลผมต่อไป

ความทุกข์ของของหนูก็คือแบบ

พร้อมที่จะฝ่าฟันเคียงข้างไปด้วยกัน

อุปสรรคมากมายขนาดไหนก็ตาม

จากกรุงเทพมหานครอยู่ที่นี่แหละครับ

ผมขอชื่นชมก่อนเลยก็แล้วกัน
ว่าคุณกุ้งคือลูกที่กระตันอยู่สุด

มากกว่าห่วงชีวิตของตัวเอง

ถ้านับนับที่ว่ามันเริ่มเป็นเลยก็
ปีนี้ก็เข้าเก้าปีแล้วค่ะ

เพราะว่ามันยังไม่อ้วนขนาดนี้ไงหนูก็ยังมี
แรงเยอะอยู่ก็ เพราะแล้วพอไปเลี้ยงยายไงแบกยายเข้าห้องน้ำ เลี้ยงยายติดเตียงมาสี่ปีอะมัน ครับ
อาการมันเริ่มกำเริบขึ้นมาตอนที่ว่าเรายกของหนักๆมากๆไงมัน
ไม่ไหวมันเหมือนกับพอไอปุ๊บมันมีอะไรมาดันลงท้อง
ก่อนที่มันจะใหญ่แบบนี้นะคุณผู้ชมครับ
จริงแล้วเนี่ยคุณกุ้งเนี่ยเป็นโรคอ้วนก่อน
เป็นโรคอ้วนก็พยายามที่จะรับการรักษาใช่ไหมฮะ
ผลข้างเคียงของคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยน่ากลัวมากนะ

เห็นบอกว่าบางทีแล้วก็นึกจะหลับหลับเลย

หมอบอกคืนนึงหยุดหายใจเกือบห้าหกสิบครั้ง
มันคือเสี่ยงต้องใช้เครื่อง

คือตอนแรกเลยหนูตั้งใจไปรักษาโรคไส้เลื่อนอย่างเดียวเลย
เพราะหนูว่าไม่รู้ว่ามันต้องเชื่อมโยงกับโรคอ้วน
ถ้าเราไม่รักษาอ้วนให้ผอมลงก่อน
เราผ่าไปผ่าไส้เลื่อนไปเดี๋ยวกลับมาอ้วนอีก
ก็ดันไส้ออกมาหลุดมาเหมือนเดิมอีก

ก็คือมันต้องมีการผ่าตัดกระเพาะแน่นอน

ก็คือตัวตัวโรคอ้วนคือศัลยกรรมทุกอย่าง

แต่ตัวนี้ค่าผ่าตัดโรคอ้วนอะแสนสาม

บัตรทองอาจจะออกอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นบาท
มันเหมือนกับบังคับต้องทำอะพี่

ใช่มันเป็นระบบเดียวกันยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องดันมาอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณกุ้งเองเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะผ่าตัด
เพื่อรักษาโรคไส้เลื่อนถึงสามครั้งสามคราด้วยกัน
แต่มันมีเหตุจำเป็นจริงที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้
เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
ครั้งแรกก็ตัดสินใจแล้ว

แล้ววันนั้นเกิดพ่อกับแม่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คว่ำ
ก็คือมีหมวกกันน็อกเพียงใบเดียว ใช่
เสียสละให้กับคุณแม่ได้ใส่

พอขับไปนะฮะแม่พอรถเฉียวท้ายรถ
รถเสียหลักก็คือกำลังจะล้มลงไป
พ่อเขาเลยเอาตัวเองเนี่ยเข้าบังเบี่ยง

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยลงกระแทกหักไปทั้งแถบ

พ่อพูดเสมอว่า

วันนั้นอาการพ่อเป็นยังไงบ้างแม่
วันนั้นสลบไปเลยสลบไปไป ต้องให้พี่
พอไปถึง โรงพยาบาล
ก็หมอก็ไปเอ็กซาเรย์อะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้ก็จะให้เขาไปเรื่อย

ถ้าผ่าตัดก็คือจะมีห้าเปอร์เซ็นต์ที่รอด

บอกว่ายังไงก็ต้องเซ็นให้พ่อผ่า
ก็เซ็นให้หมอผ่าวันรุ่งขึ้น

พ่อก็กลับมาไตวาย

ว่ามีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่ทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่า

มีทั้งไตวายมีทั้งนู่นนี่นั่น

คือทุกคนนั่งเฝ้ากันนะคุณผู้ชม

ทั้งหมดสี่สิบสามวันค่ะ สี่สิบสามวัน สี่สิบสามวันค่ะ เต็มเต็ม
แม่เองเนี่ยนั่งหลับ
ไม่เคยที่จะได้ล้มตัวลงเลย

เผื่อที่ว่าพ่อเป็นอะไรกลางคืน

แม่จะต้องเจอพ่อก่อน
วินาทีสุดท้ายถ้าพ่อจะจากไป อยู่อย่างนั้นตลอด
ก็จนมีปฏิหาร อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วก็คุณพ่อก็กลับบ้าน
ได้กลับบ้านค่ะ พ่อ

ตอนนี้พ่อเป็นยังไงบ้างครับอาการ ดี
ดีขึ้นครับแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำอะไรหนักๆไม่ได้ครับ

ลูกเมียต้องเดือดร้อนเนี่ยมันคิด ผมจะนอนนอนร้องไห้แทบทุกวันเนี่ย
อย่าคิดมากเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
ผมตอบแทนลูกของพ่อยังได้เลย นะครับอยู่เป็นกำลังใจกัน
พอพ่อดีขึ้นกุ้งเองก็พร้อมที่จะเตรียมตัวไปผ่าตัด
พอก้าวขึ้นรถไปที่เราเห็นนะฮะ
พ่อเกิดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

เลยต้องพาพ่อเข้าโรงพยาบาลครั้งที่สอง

หลังจากผ่าหัวใจพ่อก็มีอาการคล้ายตอนที่ผ่าสมองอีก

ตอนที่ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้ว

ไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนั้นคือคิดว่าตัวเองไม่ต้องคิดถึงแล้ว
คือพ่อต้องเอาพ่อกลับมาให้ได้ก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดพ่อกลับมาไม่ได้คนที่แย่เลยแม่เนี่ย

เพราะแม่นี่อยู่กับพ่อตลอดเวลา

ปฏิหารก็มีจริงด้วยความรักผมเชื่อนะ
พอฟื้นกลับมาในครั้งนี้นะครับ
ลูกเต้าพ่อก็ใจชื้นขึ้นมาอีกแล้วว่าเออ
เราไม่สูญเสียอะไรแล้วแม่ก็ใจดีขึ้นไหม
แม่ดีขึ้นอะกุ้งแม่ดีแล้ว

พอครั้งที่สามจะไปเกิดอุบัติเหตุ
แม่เข้าโรงพยาบาลแม่เป็นอะไร
เป็นเส้นเลือดสมองตีบไปหาหมอ

สามเดือนกว่าจะเดินได้
เพราะต้องรักษาชีวิตแม่เอาไว้อีกคนหนึ่งก่อน

เอาไว้ก่อนฉันปวดฉันขอทน

แต่รักษาแม่จนแม่หาย
ก็สงสารเขาเหมือนกันสงสารมาก

แม่คิดมากถึงขนาดบางครั้ง

ครั้งแรกชวนจะชวนพ่อขึ้นไปบนตึก

เราเป็นลูกเราก็เสียใจ
ว่าทำไมแม่ถึงคิดแบบนี้

เพราะไม่เคยทั้งพี่กุ้งทั้งหนู
ไม่เคยคิดเลยว่าพ่อกับแม่จะเป็นภาระ

เพื่อเพื่ออยากจะดูแลเขา
แต่เขาคิดน้อยใจโทษตัวเองมาตลอดเลยว่า
เป็นเพราะเขาทำให้ครอบครัวเป็นแบบนี้

หลายครั้งที่แม่ชวนพ่อไปฆ่าตัวตายมาก
พอบางครั้งแอบได้ยินก็เสียใจ
ไม่อยากให้พ่อกับแม่คิดแบบนี้ค่ะ
ไม่คิดแล้วนะแม่พ่อ นะครับ
พ่อกับแม่ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยนะ

แล้ววันนี้พ่อกับแม่จะรู้ไหมว่า
สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เสียสละมาทั้งชีวิตเนี่ย
เขาอุตส่าห์ไม่ไปผ่าตัดแล้วก็เพื่อรักษาชีวิตพ่อกับแม่

ผมถ้าเห็นพ่อแม่ป่วยอยู่ตรงหน้านะ

เนี่ยผมเข้าใจในหัวอกของเขาสองคนเลยอะครับ
ตอนนี้ครอบครัวเราได้รายได้มาจากไหนบ้างอะครับเนี่ย
ก็หลักก็ขายข้าวกล่องตอนเช้า
แล้วแม่ก็ขายขนมตอนสาย จ้ะ
ก็มีแค่สองอาชีพแล้วตอนนี้หนูก็ไม่มีตรงไหนได้อีกแล้ว

แต่นี้ไม่มีที่โดนจัดระเบียบหนูก็ไม่มีที่ขาย
ก็ได้แค่ตรงนี้ค่ะที่มันเป็นหล่อเลี้ยงชีวิตในบ้านตอนนี้

ขายอยู่หลังมธุรกิจบัณฑิตค่ะ
วันพฤหัสแล้ววันอื่นก็จะขายตามแถวบ้านสายไหม
เพิ่มสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามตลาดนัดทั่วไป
ช่วยกันนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครผ่านไปเห็นนะก็อุดหนุนกันนะครับ

มีค่ะตอนนี้จากค่าบ้านก็หลายเดือนแล้วค่ะ

แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าบ้านก็คือมีหมายสารมาแล้วเหรอ หมายศาลคือ จะยึดคืนของเป็นของเคหะเขา เขายื่นกำหนดมาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย วันที่ยี่สิบเก้ามกราเขาให้หนูไปขึ้นศาล
ก็ไม่ได้ไป เพราะถ้าหนูไปก็ไม่มีสตังค์ไป
แล้วก็ต้องหยุดขายของอีกก็ไม่มีเงินอีก
หนูก็เลือกที่จะไม่ไปก่อน

ก็ต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจว่าหนูเป็นอย่างนี้
หนูขอดูแลครอบครัวก่อนได้ไหม
ถ้าเกิดหนูพร้อมแล้วหนูจะกลับไปเคลียร์ให้เขา

ถ้าเผื่อว่าแฟนรายการเกมต่อชีวิตก็เยอะอยู่
ถ้าเผื่อว่าได้ดูนะครับก็คงจะเห็นแล้วว่า
ในเรื่องทุกข์ร้อนของครอบครัวของคุณกุ้งเนี่ย
เป็นอย่างที่เล่าและเป็นอย่างที่ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้รู้กันนะครับ
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตกุ้งจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนครับ

เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีบ้านให้พ่อแม่อยู่

แล้วที่เหลือแล้วหนูค่อยมารักษาตัวหนูเอง
แล้วก็เอามาใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเนี่ยค่ะ
ให้พ่อให้แม่ได้มีเงินใช้เงินกิน ต้อง
เหมือนเหมือนเดิมอะค่ะ

เส้นทางชีวิตนั้นไม่เคยมีทางตันครับ
ตราบใดที่ชีวิตเรานั้นยังมีลมหายใจ

ที่จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรค

และวันนี้นะครับความหวังที่จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาท

ห้ามพลาดนะครับในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ภาพใด คือลายเหล็กดัดที่ติดตรงประตูบ้าน